แต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งคู่สดร้อนหมาดเลยค่ะคุณค่ะ
สำหรับอดีตนักแสดงหน้าหวานตุ๊กตาอินทิรานะคะ
ในวันนี้ ยี่สิบแปด ธันวาคมได้เลิกดีพอดิบพอดี
หลังจากที่คบหาดูใจกับแฟนนุ่มนอกวงการมานานถึงเจ็ดปี
ล่าสุดได้เลิกดีวันนี้เข้าสู่ประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่ศึกษาดูใจกันมานานกว่า เจ็ด ปี
วันนี้อดีตนักแสดงสาวตุ๊กตาอินทิรา
ก็ได้เลิกงามยามดีส่งท้ายปีวอก
จูงมือแฟนหนุ่มนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เจกพรเทพเข้าสู่ประตูวิวา
โดยงานจัดขึ้นเป็นการภายในที่โรงแรมแมนดารินโอเรนเตนกรุงเทพ
ซึ่งในช่วงเช้าได้ทำพิธีมั่นสวมแหวนแทนใจให้กันตามประเพณีไทยอย่างเรียบง่าย
ก่อนจะมีพิธียกน้ำชาในช่วงเที่ยง
โดยมีเพียงครอบครัวญาติสนิทเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการ
อาทิหญิงสุกัญญาไรวิน ตันภาสกรณทีมาร่วมเป็นสักขีพยานในความรักของทั้งคู่
โดยสาวหญิงสุกัญญายังได้โพสต์ภาพคู่กับเจ้าสาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
พร้อมข้อความอวยพรว่ายินดีกับเพื่อนตุ๊กด้วยนะจ๊ะมีความสุขมากนะจ๊ะ
มีหลานให้เพื่อนเร็วๆนะ ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเช่นกัน
ส่วนงานฉลองมงคลสมรสนั้นจะจัดขึ้นอีกครั้งในปีหน้าค่ะ
แสดงความยินดีกับคู่หวานคู่นี้อีกหนึ่งคู่ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่วิวากันไปในปีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมแล้วคุณจะไม่ พลาดชม